ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
มีเด็กสามคนเขาก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ครับ

ลมแรงไปพัดกิ่งไม้ร่วงลงมา

ต่อแตกรังออกมาเป็นร้อยตัวคุณภาคภูมิ
ต่อหัวเสือนี่ตัวเดียวก็แย่แล้วนะ
ใช่นี่เป็นต่อหัวเสือตัวใหญ่เป็นร้อย

คนนะคะคนหนึ่งหกขวบคนหนึ่งสามขวบ

เด็กนะวิ่งหนีเข้าไปหลบในมุ้งนะ
มันยังตามไปถึงในมุ้งอะค่ะ

นี่คือรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่นะคะ
อยู่ใต้ต้นโมกด้านหลังกอไผ่หน้าบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่สิบเอ็ด
ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ใต้ต้นไม้มีรถจักรยานสีแดงจอดล้มอยู่

มีรองเท้าเด็กสีชมพูหลุดอยู่ข้างจักรยาน
จากการสอบถามคุณตาของเด็กทั้งสามคนนะคะ
คุณตาสมจิตภูมิสาลาบอกว่าบ่ายวันนี้เป็นวันหยุด
ทั้งสามคนก็เล่นกันอยู่หน้าบ้าน
ฝนตกลมแรงลมเนี่ยพัดกิ่งไผ่

ไปถูกรังต่อจนต่อแตกรังออกมา
ต่อหัวเสือเป็นร้อยตัวคุณผู้ชม

เด็กหญิงกล้าตะวันภูมิสาลาอายุหกขวบเองนะคะ
เด็กชายธีรชัยสิงห์ตระกูลคนนี้สามขวบ
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ภูมิศาลาหนึ่งขวบสามเดือน
เด็กมากเด็กก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ตะโกนร้องให้ยายช่วย
ตัวต่อหัวเสือเนี่ยบินไปต่อยถึงในมุ้ง
เด็กทั้งสามคนวิ่งหนีเข้าไปในมุ้ง

เดี๋ยวฟังเสียงของคุณตาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ต่อยเยอะไหม ร้อยกว่าแม่ คนที่เสียร้อยกว่าแม่แต่คนที่เที่ยวคนลองมานี่ สิบกว่าสิบกว่าแม่ ครับ ร้อยกว่าโอ้โห สิบกว่าแม่ อืมไอคนที่เสียนี่โดนไปร้อยป่ะ แล้วแล้วมีใครโดน ร้อยกว่า แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไปบ้าน วิ่งเข้าไป ครับ
เนี่ยค่ะคุณตาของเด็กนะคะ
คุณตาสมจิตภูมิศิลานะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปดูในบ้านเนี่ยค่ะ

โอ้โห ต่อหัวเสือเป็นสิบตัวยังเกาะอยู่ข้างมุ้ง
ยังบินวนเวียนอยู่ในบ้านนะคะ

พอดูที่ฝาผนังบ้านก็เห็นร่องไม้นะคะตามร่องนี้แหละค่ะ
ที่ต่อหัวเสือบินตามเข้ามาถึงในบ้านเนี่ยมีร่องเห็นไหม

หลังเกิดเหตุนะคะญาติก็นำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เด็กหญิงกล้าตะวันภูมิศิลา

เด็กชายธีรชัยสิงห์ตระกูล

ก็ไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะคะ
สุดท้ายเด็กหญิงกล้าตะวันอายุหกขวบ

เพราะถูกรุมต่อยเยอะที่สุดเป็นร้อยแผลค่ะ
ส่วนเด็กชายธีรชัย
ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ
ส่วนเด็กหญิงกัญญาพัฒน์
และนางบัวหอมภูมิศิลา

ยังอยู่โรงพยาบาลกบินบุรี
อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ
คือต่อหัวเสือนี่เป็นแมลงที่มีพิษร้ายนะฮะ

แต่ว่าทีนี้ตามความเชื่อของคนไทยเนี่ย
เวลาเราเห็นรังต่อรังพึ่งมาสร้างมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
เราจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้เอาโชคเอาลาบมาให้

บาปกลัวกรรมกลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยมันจะเจอปัญหาแบบนี้

คือถ้าโดนตัวสองตัวโดนนิดเดียวเนี่ย
แล้วภูมิคุ้มกันดีมันก็ยังพอจะรักษาไง

มีเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดการได้นะฮะ

ท่านแจ้งได้นะครับอย่างในกรุงเทพเนี่ย
ท่านโทรหนึ่งเก้าเก้านะ

ใช่เขามีเจ้าหน้าที่ที่ไปดูแลโดยเฉพาะเลย